วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วที่ไม่สบายใจเลย
เพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อรายใหม่หมื่นบวกครับคุณวราพร

นะครับคุณผู้ชมครับขณะที่คณะรัฐมนตรีท่านก็อนุมัตินะครับ
ให้เยียวยาผู้ประกอบการแล้วก็ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจาก
มาตรการโควิด สิบเก้า เพิ่ม สาม จังหวัดก็คือ สาม จังหวัดที่เพิ่ม
มาเป็นพื้นที่สีแดงเข้มนั่นแหละฮะ
นางสาวรัชดาธนาดิเรกนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เปิดเผยถึงมติคณะรัฐมนตรีว่า
ที่ประชุมเห็นชอบการขยายขอบเขตมาตรการบรรเทาผลกระทบ
และให้ความช่วยเหลือแก่กลุ่มแรงงานและผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่
สถานการณ์ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดให้ครอบคลุมพื้นที่จากเดิม สิบ จังหวัด
เป็น สิบสาม จังหวัด โดยเพิ่มเติมจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี และพระนครศรีอยุธยา
โดยผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่มีสัญชาติไทยนะครับ จะได้รับการเยียวยาเป็นเงิน สองพันห้าร้อย บาท
จะโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ของท่านที่ผูกกับย้ำดีนะฮะ
ที่ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะฮะ
ส่วนนายจ้างเนี่ยจะได้รับการเยียวยาตามจำนวนลูกจ้าง
หัวละ สามพัน บาทสูงสุดลูกจ้างไม่เกินสองร้อยคน
สำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และ สี่
ซึ่งเป็นกลุ่มฟรีแลนซ์นะฮะหรือว่าอาชีพอิสระเนี่ยนะครับ
ที่ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์ครั้งล่าสุดนี้
รัฐบาลท่านจะเยียวยา ห้าพัน บาทครับ
โดยผู้ที่ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ
รีบสมัครนะครับเหลืออีกไม่กี่วันนะครับ
สมัครให้ทันภายในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้
เพื่อที่สำนักงานประกันสังคมจะได้ส่งข้อมูลของท่าน
นำเข้าให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบต่อไป
ขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า วันนี้นะครับ
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้า ราย
ผู้เสียชีวิต แปดสิบ ศพนะครับ
ส่วนคนที่รักษาหายแล้วกลับบ้านเนี่ย หกพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รายนะครับ
ครึ่งครึ่งเลยนะครับกับสำหรับคนที่ติดเชื้อใหม่ฮะ
แล้ววันนี้ก็เป็นวันแรกของการยกระดับการล็อกดาวน์
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของวันทำงานนะคะวันอังคารในช่วงเช้า
หลังจากที่มีการยกระดับการล็อกดาวน์นะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เป็น ช่วงเวลาที่ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปสำรวจมาให้ดูนะคะ
แยกปฐุมวันค่ะหน้าห้างสรรพสินค้ามาบุญครอง
ซึ่งปกติตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ยรถแน่นเลยรถติดเลยนะคะ
หลังจากที่มีการให้ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจทำงานที่บ้าน
ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
เมื่อช่วงเช้าเนี่ยช่วงเวลาเร่งด่วนถนนก็โล่งกว่าปกตินะคะ
รถน้อยการจราจรคล่องตัว
เหมือนกับถนนสายสำคัญสำคัญย่านใจกลางเมืองนะคะ
ก็บอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำงานที่บ้าน
แต่ว่าบริษัทก็ปรับเปลี่ยนเวลาทำงานนะคะ
เธอบอกว่ายอมรับว่าอาชีพเธอมีความเสี่ยง
แม้ว่าจะฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วแต่ก็ไม่มั่นใจ
แต่เธอก็ต้องพยายามดูแลป้องกันตัวเองให้มากที่สุด
นี่นี่เป็นบรรยากาศของรถไฟฟ้าเมื่อเช้านี้นะคะ

ก็โล่งกว่าทุกวัน นะคะขสมกเอง ครับ
ก็ยังคงมาตรการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัดนะคะ
ให้มีการเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ
ขณะที่ให้บริการและถ้าเต็มก็ต้องรอใช้บริการคันถัดไป
อันนี้ก็ขอความร่วมมือผู้ใช้บริการ
เตรียมตัวเรื่องตอนกลับบ้านด้วยนะคะ
ใครที่จำเป็นต้องออกมาทำงานกลับบ้านเนี่ย
ถ้ากลับก่อนหกโมงเย็นได้ก็จะดีมากๆเลย

นี่นี่เป็นบรรยากาศนะคะที่ผู้สื่อข่าวไปเก็บมาให้ดู
แต่อันนี้ค่ะแม่บ้านเขาบอกว่ามีการแชร์รูปนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาในกรุ๊ปไลน์ของแม่บ้าน
แต่ช่วงเวลาตีห้ามันมีภาพแบบนี้ค่ะ

เกิดคำถามว่าอย่างนี้ค่ะแล้วเชื้อมันจะลดได้หรือไม่นะคะ
คือกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ไปพูดคุยนะครับ
ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยรวมถึงคนขับแท็กซี่เนี่ย
เขาก็บอกว่าคือเข้าใจรัฐบาลที่ออกมาตรการ
แต่สำหรับพวกเขาแล้วไม่ใช่พนักงานที่มีเงินเดือน
ถ้าไม่ออกมาค้าขายทำมาหากินนะคะ
ก็ไม่มีรายได้อย่างอื่นไปเลี้ยงดูครอบครัวนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่ารัฐบาลให้อยู่บ้าน
ก็พร้อมทำตามแต่ขอให้มีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาพวกเขาด้วย

เพราะบางคนมันจะเดินกันนี่ไม่มีเลยวันนี้กินก็จะตอนเช้าๆนี่ได้ขายหน่อยนะก็เนี่ยเดี๋ยวก็เก็บเร็วอะถ้าเงียบก็เก็บเร็ว ห้าโมงก็เก็บแล้ว ก็กลับบ้านแล้ว